นั่นก็เป็นการรวมพลังของคนบันเทิงที่ต้องการจะ
น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
มาดูกิจกรรมของทางด้านศูนย์สรรพสินค้าชั้นนำกันบ้างนะคะ
ก็ได้รวบรวมศิลปินแห่งชาติกว่าร้อยคนค่ะ
จัดงานมหากรรมศิลปะด้วยรักและพักดียิ่งชีวีตราบนิรันดร์
แสดงผลงานจิตรกรรมและปฏิมากรรม
พระบรมศาสติสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
เพื่อแสดงความอาลัยและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาที่คุณหาที่สุดไม่ได้

ภาพงานปักชุดรวงข้าวหมายเลขเก้าของช่วงมูลพินิษฐ์
ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนสินที่ออกแบบเลขเก้าไทย
โดยมีรวงข้าวล้อมรอบถ่ายทอดลงบนผ้าไหมทอมือ
สื่อความหมายพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
พระบิดาแห่งการวิจัยและพัฒนาข้าวไทย
เป็นหนึ่งในผลงานที่นำมาจัดแสดงและเปิดประมูล
ในงานมหากรรมศิลปะด้วยรักและพักดี ยิ่งชีวีตราบนิรันดร์
ที่จัดขึ้นโดยศูนย์สรรพสินค้าซีคอนสแควร์และซีคอนบางแค
รายได้จากการประมูลสมทบทุนสร้างอาคารนวมินทรบพิตร แปดสิบสี่ พรรษา

ภายในงานมีการจัดแสดงงานจิตกรรมและประติมากรรม
พระบรมศาสติสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
มากกว่า สองร้อย ผลงานของศิลปินแห่งชาติ ศิลปินยอดเยี่ยม และศิลปินอิสระ
ที่มีชื่อเสียงจากทั่วประเทศกว่า หนึ่งร้อย คน
มีทั้งผลงานสีน้ำ สีน้ำมัน สีอะคิลิก สื่อผสม งานปั้น และงานหล่อ
ทุกชิ้นงานถูกถ่ายทอดออกมาจากใจเพื่อแสดงความอาลัย
และรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
เช่นภาพเทคนิคสีอะคิลิกบนผ้าใบ ชื่อผลงาน เหนื่อยกายไม่เหนื่อยใจ
ผมว่ามันเป็นโอกาสสุดท้ายที่ประชาชนได้ มีส่วนร่วมในการชื่นชมพระบรมี
ซึ่งก็เป็นข้อสังเกตอีกว่าเราจัดงานมากรรมศิลปะมาแล้วหลายครั้ง
งานนี้เป็นงานที่ภาพจำหน่ายได้มากที่สุดเท่าที่เราเคยจัดมานะครับ
ศิลปินกราฟิตี้ชื่อดังทั้งจากประเทศไทยและญี่ปุ่น
ได้มารังสรรค์งานกราฟฟิตี้พ่นสายลายสีพระบรมสาทิสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ก็สำหรับแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานของคุณอาโอยามะเนี่ยเขาบอกว่าเขาแบ่งเป็นสีนะคะ
อย่างมีสีแดงสีส้มสีเหลืองแล้วก็มีสีฟ้าซึ่งโทนสีร้อนอย่างสีแดงส้มเหลืองเนี่ย
เขาตั้งใจทำออกมาสื่อถึงความอบอุ่นให้เห็นถึงว่าในหลวงราชการที่เก้า
ทรงรักประสบกรณิกรชาวไทยและทรงเป็นที่รักของประสบกรณิกรชาวไทยทุกคนค่ะ
ส่วนสีฟ้าก็แสดงถึงพระอัจฉริยภาพรวมถึงความสงบเสงี่ยม
ความสงบของในหลวงราชการที่เก้าก็สื่อออกมาเป็นภาพผลงานชิ้นนี้ที่เกิดขึ้นนะคะ
ก็เป็นเรื่องของพระราชกรณียกิจนะที่ในหลวงท่านทรงทำไว้
ผมคิดถึงเรื่อง เรื่องของธรรมชาติเรื่องของต้นไม้ที่ในหลวงท่านทรงเปลี่ยนแปลง
ผมว่าท่านเป็นนักอนุรักษ์ธรรมชาติคือ พัฒนาพื้นที่ที่มันแห้งแรงในหลายพื้นที่ครับ
ในประเทศเราให้กลายเป็นพื้นที่ที่มันอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาเพื่อประชาชน
นอกจากนี้ยังมีโซนนิทรรศการเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่เก้า
และสำหรับประชาชนที่ต้องการเก็บพระบรมสาทิสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เป็นที่ระลึกในราคาที่ย่อมเยา
สามารถหาซื้อได้ภายในงาน
รายได้ทั้งหมดจะนำไปสมทบทุน สร้างอาคารนวมินทรบพิตร แปดสิบสี่ พรรษา โรงพยาบาลศิริราชค่ะ
งานมหกรรมศิลปะด้วยรักและภักดี ยิ่งชีวีตราบนิรันดร์จะจัดไปจนถึงวันที่ ห้า ธันวาคมนี้
ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาถึง ยี่สิบ นาฬิกา บริเวณลานน้ำพุ ศูนย์สรรพสินค้าซีคอนสแควร์
และลานกลางศูนย์สรรพสินค้าซีคอนบางแค
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน